นะมีข่าวดีสำหรับคนที่ถือบัตรทองอยู่นะครับตอนนี้จะมีการอ่า

ให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาแล้วก็ราคาของยาที่แพงขึ้นได้ด้วยนะครับ
ที่ได้รับจัดสรรกว่า หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น สามร้อยห้าสิบแปด บาทต่อคน
นายแพทย์จเด็ด ธรรมธีรัตน์อารีครับ ขอไปครับนายแพทย์จเด็ดธรรมทัศน์อารี รองเลขาธิการสปสชบอกว่า ปัจจัยการปรับเพิ่มดังกล่าว
เป็นผลจากต้นทุนการบริการทั้งเรื่องของอัตราเงินเฟ้อทั้งเรื่องของค่ายามันแพงขึ้นเวชภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์
รวมทั้งเรื่องของค่าตอบแทนของแพทย์ของบุคลากรต่างปริมาณการใช้บริการ
สิทธิประโยชน์ใหม่แล้วก็การเพิ่มการเข้าถึงบริการแบบก้าวกระโดดด้วย
จากนี้ก็ยังมีการเพิ่มเติมงบเพื่อชดเชยวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกัน
โรคหัดคางทูมหัดเยอรมันกว่า สี่สิบห้า ล้านบาท
ซึ่งข้อเสนองบประมาณเพิ่มเติมส่วนหนึ่งมาจากการปรับปรุงและเพิ่มสิทธิประโยชน์
เพื่อการเข้าถึงการรักษาของพี่น้องประชาชน
โดยมี สิบห้า สิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้า
ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยบัตรทองสามารถไปตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้
ของผู้มีอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี
บริการผ่าตัดผ่านกล้องและอุปกรณ์ทันสมัย
บริการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับก็ได้
ตลอดจนเพิ่มสิทธิประโยชน์การเข้าถึงยา
ราคาแพงในผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์มะเร็งไทรอยด์
และผู้ป่วยโรคเอสที่ดื้อยาต้านไวรัสสูตรพื้นฐานเป็นต้น
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ถือบัตรทองอยู่นะครับ